วันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรเอ่ย

ถูกต้องแล้วค่ะหลายคนลุ้นเลขเด็ดเลขโดนกันนะคะ

ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นโซเชียลที่มีไว้สำหรับติดตามเรื่องของเลข

ใช่แล้ววันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันเลยนะคะ
เริ่มกันที่เจ้าพ่อคนนี้เลยนะคะเจ้าพ่อเลขเด็ดพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนักร้องลูกทุ่งของเรานี่แหละ
ที่โพสต์ภาพตัวเองกำลังคุยโทรศัพท์พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า
โหลอะไรนะฮะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์หกสองหกสองห้า

ชอบเลขไหนก็เลือกเอาเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการดูทำเอาเหล่าแฟนคลับแห่เข้ามาขอบอกขอบใจกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งคนค่ะนั่นก็คือคุณแม่หนิงปณิตาที่โพสต์บอกเล่าคำทำนายจากความฝัน
ซึ่งเธอฝันว่าตัวเองกำลังตั้งท้อง

คำทำนายที่เจ้าตัวได้เสิร์ชมาก็มีตัวเลขพ่วงมาด้วยนะคะก็ตามที่ทุกคนเห็นกันนี่แหละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ซึ่งใครชอบเลขไหนตรงใจโดนใจก็เอาไปเสี่ยงเลขได้เลยนะคะไปเสี่ยงโชคได้เลยนะคะ
จะปังหรือจะพังเดี๋ยวพรุ่งนี้สี่โมงเย็นรู้กัน
ว่าอย่าให้ถึงขั้นพังเลยแล้วกันนะ

ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถมาร่วมลุ้นผลรางวัลกันได้ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมง